เรามาร่วมกันแกะรอยตามหาพยาบาลที่พยาวหน่อยค่ะ

ซึ่งพยาบาลคนนี้มีลูกสองคนยังเล็กอยู่เลย
ลูกก็ร้องตามหาว่าแม่หายไปไหน
ล่าสุดค่ะมีข้อมูลเพิ่มเติมมา
บอกว่าเจอรถคันนั้นไปอยู่ในพื้นที่ภาคใต้

ในพื้นที่จังหวัดพยาวเขาก็แชร์ภาพของผู้หญิงคนนี้ค่ะ
คือนางสาวนัทธพิมลสมศักดิ์

เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลแม่ใจจังหวัดพยาวนะคะ
คือหายออกจากบ้านไป
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เมษายน
จนถึงวันนี้คุณผู้ชมมันสิบแปดวันแล้วค่ะ
ทะเบียนกไก่ต่อเต่าหนึ่งหกศูนย์สี่พยาว
แล้วก็บอกกับญาติบอกว่าจะไปทำงาน
ทีนี้ทางบ้านนะคะติดต่อไม่ได้เลย
ญาติพี่น้องเพื่อนที่ทำงานเองก็ร้อนใจ
ไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรนะคะ
ญาติก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพแม่ใจ
ดังนั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครพบเห็น
ก็สามารถที่จะแจ้งเบาะแสมาได้ที่สภแม่ใจจังหวัดพยาวได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หรือจะแจ้งไปทางญาติก็ได้นะคะ
เดี๋ยวเราให้เบอร์โทรศัพท์ญาติเอาไว้ด้วยนะคะ
ซึ่งทางด้านเพจบิ๊กเรียนที่มีการโพสต์เรื่องราวนี้เนี่ย
ก็ให้ข้อมูลบอกว่า พยาบาลคนนี้แต่งงานมีลูกสาวมีลูกชาย
ลูกสาวชื่อน้องมีตังค์อายุสิบขวบ
ลูกชายชื่อน้องปิ่นโตอายุสี่ขวบ
พอแม่หายไปเนี่ยลูกก็ร้องไห้จะ
จะตามหาแม่แล้วก็ถามว่าแม่หายไปไหน
ล่าสุดความเคลื่อนไหวที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
โผล่ในพื้นที่ภาคใต้แล้วเนี่ย
ทะเบียนรถที่ถ่ายมาได้เนี่ยนะคะซูมดูคือทะเบียนเดียวกันเลย
กไก่ต่อเต่าหนึ่งหกศูนย์สี่จังหวัดพยาวค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง
อยู่ระหว่างการพยายามแกะรอยตามหาตัวพยาบาลคนนี้
เพราะว่าญาติเองก็เป็นห่วงมากนะคะ
ดังนั้นใครที่พบเบาะแสก็สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้
ที่สพแม่ใจจังหวัดพยาวนะคะ ครับ